ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะมีการเปลี่ยนชุดให้กับหุ่นขี้พึ่งของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะก็มีการเปลี่ยนชุดอีกนะคะนั่นก็คือที่วัดภาษีเอกมัยนั่นเองค่ะ
ว่าล่าสุดนะคะเมื่อประมาณ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะทายาทคนเดียวของราชินีลูกทุ่งคุณเพชรพักวัฒน์นะคะ
พร้อมกับคุณพ่อคุณไกรสอนลีละเมคินแล้วก็น้องสาวคุณโอ่งสลักจิตนะคะ
ก็ได้เดินทางมาเปลี่ยนชุดให้กับแม่พึ่งพุ่มพวงที่วัดภาษีเอกมัย
โดยก่อนเริ่มเปลี่ยนชุดนะคะทางครอบครัวได้นำน้ำหอมไปใส่ในอัฐิ
เพื่อที่จะเป็นการทำความสะอาดด้วย
ซึ่งสำหรับคอนเซ็ปต์ปีนี้นะคะเป็นชุดสีขาวที่แม่พึ่งเนี่ย
เคยร้องแล้วก็ชอบใส่แสดงเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นั่นเองค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมนะคะจะสามารถชมภาพการเปลี่ยนชุดแบบเต็มได้อีกครั้งในบันเทิงไทยรัฐ
เช้าวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็คือชุดนี้ที่เราเห็นอยู่เป็นชุดสีขาวที่แม่พึ่งเนี่ยเคยสวมใส่จริงนะคะ
จะเปลี่ยนเป็นชุดนี้ให้กับวัดที่วัดหุ่นที่วัดภาษีเอกมัยในวันพรุ่งนี้
เราจะได้ติดตามบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งแบบเต็มเลยนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานเป็นที่วัดทัพกระดานเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เป็นชุดสารีสีม่วงอมแดงที่แม่พึ่งชอบเหมือนกันเลยนะคะ
แล้วก็จะมีการจัดงานรำลึกถึงราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครบรอบ ยี่สิบหก ปี
วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มิถุนายนจัดเป็นประจำทุกปีที่วัดทับกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณ
จะได้เห็นแบบนี้เป็นประจำทุกปีนะคะ
จะมีเรื่องราวของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ให้เราได้ติดตามนะคะ
ตามวัดต่างโดยเฉพาะที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ในช่วงเดือนมิถุนายนอย่างที่ไม่ต้องบอกไปจะคึกคักมากเป็นพิเศษ
ยังไงก็ติดตามได้ในบันเทิงไทยรัฐทุกช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ